เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สามมีนาคมสองพันห้าร้อย
ไทยรัฐทีวีของเราได้รับรางวัลค่ะ
ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติทรงคุณค่าแล้วก็ภาคภูมิใจมากเลยนะคะ

คว้ารางวัลเทพทองครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อย
จากสมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชุปธรรมค่ะ
ก็คือดิฉันได้รางวัลกับเขาด้วยนะคะ
รางวัลประเภทบุคคลดีเด่นด้านโทรทัศน์

แล้วก็มีอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเหมือนกันก็คือ
พี่เอชายามิดชัยได้รับรางวัลพิธีกร
จากรายการเกมต่อชีวิตทางไทยรัฐทีวีของเราเช่นเดียวกัน
ซึ่งข้างดิฉันก็คือน้องแป้งพรพัชนก

เป็นตัวแทนเข้ารับพระราชทานรางวัลในครั้งนี้นั่นเองค่ะ
ตันดีใจนะแล้วก็หนูก็รู้สึกว่า
คุณพ่อไม่ผิดแล้วก็คือคุณพ่อเป็นแบบอย่างของหนูค่ะ
ในการที่จะ เวลาที่เหมือนกับเขาออกรายการอะไรอย่างนี้นะ
เราก็จะดูตลอดเหมือนเป็นการช่วยเหลือคน
รายการเกมต่อชีวิตนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ
เพราะว่าเป็นรายการที่ เหมือนเราดูแล้วเราก็บอกบุญ
ทำบุญด้วยแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนด้วยอะไรอย่างนี้
เป็นรางวัลที่เรียกได้ว่าทรงเกียรติมาก
แล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติกับตัวเองแล้วก็ครอบครัว
รวมไปถึงทางสถานีไทยรัฐทีวีด้วย
ก็ต้องขอบคุณทางไทยรัฐทีวีที่ให้การสนับสนุน
แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณประชาชน
แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังใจ
แล้วก็ติดตามผลงานกับรายการตลอดข่าว
ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ